ทุกผู้ชมครับมีคุณพ่อนะฮะเขาพาลูกสาววัยสิบสามปีเนี่ย
ไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
เพื่อให้จัดการกับแฟนนุ่มของลูกสาวนะฮะ
ที่มอมยาลูกสาวแล้วก็พาไปข่มขืนกระทำชำเหล่า
แล้วยังมีอดีตแฟนของผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ยังโมโหอยู่
ลูกสาวมายุ่งกับแฟนเขาเนี่ยนะฮะมาทำร้ายร่างกายอีกนะครับ
เขาบอกเขามีคลิปหลักฐานนะฮะ
เป็นช่วงที่เด็กผู้หญิงวัยสิบสามปีคนหนึ่งถูก เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งทำร้ายร่างกายนะฮะ
ซึ่งน้องบอกว่าเป็นแฟนเก่าของ แฟนนุ่มของเธอนะครับ
แล้วก็ยังมีคลิปที่อีกฝั่งหนึ่งก็ให้เด็กหญิงวัยสิบสามคนนี้เนี่ย
ชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ มานั่งแล้วก็ตบหน้าอีกนะครับ
แล้วก็มีเพื่อนของอีกฝั่งหนึ่งที่เข้ามาทำร้ายน้องด้วย
ขอร้องให้หยุดยังไงก็ไม่เป็นผลนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้น้องเอเนี่ยบาดเจ็บ
มีรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดนะฮะ
พอพ่อกับแม่รู้เรื่องเนี่ยก็เลยพาไปแจ้งความนะครับ
แต่ทีนี้กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยไปร้อง
ขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยนะฮะ

ที่สำคัญเนี่ยน้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ถูกทำร้ายนะครับ
ยังถูกแฟนนุ่มมอมยาเสพติด แล้วก็ข่มขืนถึงสามครั้งนะครับ
น้องบอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่พระรหัสสบดีที่หก ที่ผ่านมานะครับ

วันนั้นไปนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนรุ่นพี่ในซอยพญาสุเรน๓๐
อยู่ด้วยกันหลายคนทั้งผู้ชายผู้หญิงหกเจ็ดคน
อายุสักสิบเก้ายี่สิบได้นะ
เอายาเสพติดที่เป็นยาอีมาให้เคี้ยว
ซึ่งน้องบอกตอนนั้นน้องก็ เคี้ยวเข้าไปแล้วก็คุมตัวเองไม่ได้
ก็ข่มขืนอีกนะจนเช้าวันศุกร์มาหาแล้วก็ข่มขืนอีกคือสรุปแล้วสามวันสามครั้ง ที่ถูกเอายาเสพติดให้กินแล้วก็ข่มขืนนะครับ ขณะเดียวกันก็นี่แหละหลังจากเกิดเหตุตรงนั้นแล้วเนี่ย
วันหนึ่งที่ไปนั่งบ้านเพื่อนก็มีหญิงสาวในคลิปนั่นแหละ
เราได้เจอกับน้องที่ไปทำร้ายเขานะฮะน้องผู้หญิงเนี่ยนะ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแต่เรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาก็ยอมรับผิดเขาก็ขอโทษ
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามปีนะครับบอกว่าผลการตรวจร่องรอยของลูกสาวเนี่ย
พบร่องรอยถูกกระทำชำราวแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะฮะ
ตอนที่ก่อนจะรู้เรื่องเนี่ยลูกสาวมาบ่นนะบอกนี่โหนอนไม่ได้เลยกินอะไรก็ไม่ได้
เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดถูกตีมานะก็เลยถามว่าเอ๊ะไปถูกตีอะไรยังไง
สุดท้ายเนี่ยมาเจอคลิปนี้นะก็เลยพาลูกเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือจากเพจ
สายใหม่ต้องรอดนะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีคำถามว่าถ้าเกิดน้องเขาถูกแฟนพาไปมอมยา แล้วก็ข่มขืน
แล้วทำไมมันเกิดขึ้นวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามทำไม
ทำไมเด็กยังกลับไปที่ที่เดิมที่ไปเจอเพื่อนแล้วก็เจอแฟน
แล้วก็เขาเอายาให้กินแล้วก็ข่มขืนอยู่สามวันด้วยกัน
พ่อบอกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟัง
ค่ะ เขาเป็นเพื่อนกันครับ
พาลูกสาวผมไปโดนตีครับ ครับเพื่อนในกลุ่มครับไอ้นี่ผมลูกสาวผมก็ไม่ได้พูดให้ผมฟังนะว่าเขา เป็นเพื่อนกันในกลุ่มใช่ไหม
เป็นแฟนเป็นอะไรกันผมก็ไม่รู้ไม่ทราบกันครับผม

เพราะเขาก็ไม่เคยไม่เคยรู้ว่าเรื่องยาเป็นอะไรมาอะไรครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งเรื่องขอความช่วยเหลือ
ก็พาน้องที่เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ

ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะฮะสำหรับ เด็กผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่มาทำร้ายน้องเอเขา
ซึ่งคนอื่นก็อาจจะต้องโดนคดีด้วยคุณเอกพบบอกนะฮะ

ใครก็ตามที่อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุแล้วเหมือนกับชักชวนน้องเอเข้าไป
แล้วให้ในไอซ์เนี่ยมอมยาแล้วก็ข่มขืนก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยหมดเลยนะฮะ
กรณีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยกฎหมายกำหนดชัด
ไม่ว่าผู้เยาว์จะยินยอมหรือไม่ก็ตามผู้นั้นมีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเลานะครับ
แล้วก็การลักษณะให้เด็กอายุ สิบสาม ปีเนี่ย เสพยาเสพติด
เอายาเสพติดให้เด็กอายุสิบสามปีกินหรือสูดดมเข้าไปเนี่ย ก็เป็นความผิดตามกฎหมายด้วย
โดยเฉพาะเด็กที่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะขัดขืนได้
อยู่ในสถานะที่ไม่รู้สึกตัวสลึมสลือเนี่ยคุณปฏิเสธยังไงก็ไม่พ้นตัวอยู่ดี
คือถ้ายังเป็นเยาวชนเนี่ยอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ยจะยินยอมหรือไม่ยินยอม
ถ้าผู้ปกครองเขาไม่ยินยอมเนี่ยไปทำกับเขาไม่ได้นะฮะจะพาไปไหนหรือไป ล่วงละเมิดไปทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่เอาละท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
ได้ไปเจอกับเพื่อนของน้องเอนะ คืออันนี้เพื่อนเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าความจริงแล้วเออะเสพยาเองไม่ได้มีใครบังคับ
ก็ชี้แจง บอกว่าตัวเขากับเอเนี่ยคบหากันเรื่องยาเสพติดไม่ได้ทำ นี่เขา
ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้องกลายเป็นแบบเป็นข่าวแล้วถูกแจ้งความ ส่วนเรื่อง
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนหลักฐานต่างๆใครทำไม่ทำ
อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องให้ทางตำรวจเนี่ยเขาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปสอนอบางชันนะฮะความคืบหน้าล่าสุด
พ่อของน้องวัยสิบสามปีไปพบกับตำรวจนะฮะ
ไปแจ้งความกับทางสอนอบังชันนะครับ พันตำรวจเอกวสุเชื่อพุทธ
ภูมิกับการสนบังชันนะบอกว่าคดีนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน
หนึ่งก็คือคดีทำร้ายร่างกาย แล้วก็คดีอีกคดีหนึ่งก็คือคดีการกระทำผิดทางเพศ ค่ะ
ซึ่งคดีนี้เป็นเรื่องของเด็กและเยาวชนก็ต้องดำเนินคดีไปตามหลักของกฎหมายของเด็กแล้วก็เยาวชน